พูดถึงบอลไทยเนี่ยเราจะเปิดฉากนะครับในฤดูการใหม่

แต่ว่าวันนี้ถ้านับว่าเป็นการเปิดศักราชของฟุตบอลทั้งหมดในบ้านเราเนี่ย
เป็นรายการหลักนั่นก็คือฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปียนส์ครับ

ก็เป็นการเจอกันของแชมป์ลีกอย่างบุรีรำ
ถือเป็นฟุตบอลถ้วยประเดิมศักราชใหม่ของฟุตบอลไทย
อย่างที่ได้บอกไปนะครับเมืองทองเจอกับเชียงราย สิบเก้านาฬิกา

เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวนะครับ
โดยโบซินด้าบันโดวิชเฮสโค้ชของบุรีรัม

หลังจากเคยแพ้ในรายการนี้

เอฟเอคัพนะครับก็เผยว่าการไม่มี
เดียโกหลุยซานโตดาวยิงบราซิเลียนที่ย้ายไปอยู่กับ

เพราะบุรีรำเล่นด้วยระบบทีมเวิร์ค
เกมนี้คาดว่าโมดิโบไมก้า

ส่วนพวกของกำลังหลักตัวอื่นแน่นอนก็มี
มชาตินะครับศิวรักษ์เทศสูงเนินก็อยู่ในช่วงของความมั่นใจเพราะว่าเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยในชุดเอเชียนคัพแนวรับก็อันเดสตูนเยสยังควรเป็นตัวหลักนะครับเช่นเดียวกับทางพรรษานะครับกรกฎพวกนี้อ่านชื่อมาทีมชาติไทยทั้งนั้นจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับ

ร่วมกับทางฮาจิเมะโฮโซไก

เมื่อช่วง กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็มีรัฐนากรใหม่คามิดาวรุ่ง

ในช่วงหลังส่วนแนวรุกก็อย่างที่คุณไกรสอนบอกนะครับ

หน้าดาวรุ่งทีมชาติแล้วก็คาเบียปาตินโย

แน่นอนทีเด็ดที่มีเพิ่มเติม
ยังมีสุประโชคสารชาตินะครับ

กองหน้าบราซิลที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว
ก็พร้อมที่จะลงมาสร้างความแตกต่างครับ

ตำแหน่งกุญซือครับจากอเล็กซันเดรกามา

พร้อมกับดึงโชเซอาเวสโปจิสกุญซือ
เพื่อนร่วมชาตินะครับซึ่งก็เคยมีประสบงาน
ทำงานที่บุรีรำมาคุมเชียงราย

อย่างที่บอกไปครับขุมกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ

บีจีปฐุมยูเนเต็ดรวมทั้งวิกเตอร์คาโดโซ
ประกันหลังตัวเก่งที่ย้ายไปอยู่กับพีทีระยอง
ทีมน้องใหม่ไทยลีกแต่ก็ได้เสริม

เตอร์จากอุบลยูเนเต็ดเข้ามาอุดรอยรั่ว

สลานนท์อนุอินนะครับมือสามเอเชียนคัพ
ก็จะถูกดันขึ้นมาเป็นมือหนึ่งเต็มตัวนะครับ

แนวรับก็มีชินพัฒน์ลีอ่อนะครับ

แดนกลางก็มีพิธีวัฒนสุขจิตธรรมกุล

เกมเจอกับบุรีรำรอบชิงเอฟเอครับฤดูกาลที่แล้วนะครับ
คู่นี้ถือว่าถูกคู่มากนะครับเจอกันช่วงหลัง
ว่าเชียงรายจะผลงานเป็นอย่างไรฟอร์มช่วงนั้นเป็นยังไง
แต่เล่นกันสนุกจริงวันนี้ก็น่าจะใส่กันไฟแลบ
เหมือนเช่นเคยนะครับเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยสิบเก้านัดทุกรายการครับ
บุรีรำเหนือกว่าชนะสิบเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปเอาเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปห้า
แล้วก็การเจอกันนะครับในรายการนี้ฤดูการ
ที่แล้วเนี่ยเสมอกันสองสองในเวลาก่อนที่เชียงรายจะโดนจุดโทษชนะนะครับ
ด้วยสกอร์รวมมโหลานนะสิบต่อเก้านะครับ
และหากเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีไม่มีต่อเวลานะครับจะดวลจุดโทษตัดสินแชมป์
เรื่องของโคต้าผู้เล่นต่างชาตินะครับก็จะลงสนามได้ไม่เกินเจ็ดคนนะครับ
ก็แบ่งเป็นโคต้าต่างชาติ สาม คนนะครับ เอเชีย หนึ่ง คน แล้วก็อาเซียน สาม คนนะครับ
คือหลักก็ถ้าเกิดว่าทวนความจำมันก็คือสามบวกหนึ่งนั่นแหละ
แต่เพียงแค่ว่าพอบวกมาอีกสามคนที่เป็นอาเซียนมาเลยดูเยอะซะหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าไม่จำเป็นที่ต้องใส่ครบสามคนลงเท่าไหร่ก็ได้แต่เสริมทัพได้ตลอดนะครับ
โคต้าอาเซียนก็เป็นการเปิดตลาดศูนย์กลางของลีกบ้านเรานะครับที่อยากจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับ